มาค่ะพามาดูคนสวยฉ่ำให้มันชื่นตาชื่นใจกันหน่อย
พอดีสไลด์ไปเจอไอจีสาวหมวยสวยอินเตอร์ดิวอริสรา ขาวออร่าสะดุดตาขนาดเนี้ย
ก็เลยเข้าไปส่องเฮ้ยเข้าไปชมสักหน่อย
คลิปไหนก็เอาอยู่นะจ๊ะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมไว้ใจลูกดิวของคุณแม่หวานเจี๊ยบได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นเดรสเบาๆ เบาไหมไม่แน่ใจ แต่เข้าตาตรงเปิดหลังว้างขนาดเนี้ย
โชว์ผิวสวยเป็นเลยค่ะเซ
ปิดไปให้หมดเลยค่ะ ไม่ให้เหลือเลยไม่ให้โดนแดดใครจะเหมือนลูกสาวนะคะ โอ้โห ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์
ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์โอโอโอ
แล้วก็เป็นคนง่ายใส่กางเกงขาสั้นก็ได้ อืมขาสวยมากจ้า
และด้วยเครื่องหน้าดีเป็นทุนเดิม แบบตื่นมาชิวๆก็สวยเลยเหมือนภาพเนี้ย
ลงไว้ว่าหน้าสดแต่สดก็สวยนะ
จริงไหมคะคุณแม่หวานเจี๊
ยบ สวยมากชื่นใจ สวยมาก สวยมากค่ะ เลิศ

เอาล่ะที่ร่ายยาวมาทั้งหมดทั้งมวลแนะ

เพราะดิวเขาไม่โสดแถมอยู่ในโหมดมุ้งมิ้ง
พ่อเซบาสเตียนใจถึงพึ่งได้ เขาคอยดูแลทั้งตัวและหัวใจ
เจาะแจ๊ริมจอ